หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้เขียนไว้ในคำนำของหนังสือชุดลักษณะไทยว่า
วัฒนธรรมเป็นธรรมที่มนุษย์ได้ปลูกฝังลงไว้แล้วเจริญงอกงาม เติบโตขึ้นมากับอารยธรรมหรือความเจริญของมนุษย์
ในขั้นแรกธรรมที่ปลูกฝังลงในพื้นแผ่นดินไทยนี้อาจเป็นธรรมของชนชาติอื่นที่เคยอยู่อาศัยในแผ่นดินนี้มาก่อน
หรือที่เคยผ่านแผ่นดินนี้ไปสู่ที่อื่น และได้รับการอุปถัมภ์บำรุงจากคนไทย จนคงเหลือยั่งยืนสืบมาจนทุกวันนี้
คนที่เข้าไปนั่งในโบสถ์พระพุทธชินราชที่จังหวัดพิศนุโลกจะได้เห็นได้ด้วยตาของตนเองว่าอารยธรรมของสุโขทัยตอนปลายคืออะไร
ซึ่งแบบแผนที่สร้างพระพุทธรูปอันงดงามเป็นลักษณะไทยอย่างหนึ่งที่ยังเห็นได้อยู่ในยุคปัจจุบัน
อาจมองดูได้โดยผ่านวัฒนธรรม เช่นเดียวกับลักษณะไทยอื่นๆ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน